ตามที่มีหลายฝ่ายออกมาวิภาควิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมครับ
ทำให้มีการตัดฉากเรื่องของการหยอดขนมครกการขับรถโกคาร์ดนะครับการขี่ม้าริมทะเลรวมทั้งการถ่ายเซลฟี่
ฉากที่หัวหินกับพัทยาบางส่วนถูกตัดทิ้งไปด้วยครับ
ซึ่งมีบางฉากที่ไม่เหมาะสมจนที่มีผู้อ่านจำนวนมากได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับ
ผู้ใหญ่คนไทยควรเปิดใจให้กว้างทำไมทศกัณฐ์จะแคะขนมครกไม่ได้ เสียเกียรติตรงไหนที่ทำอะไรเป็นไทยๆลืมไปว่าทศกัณฐ์ไม่ใช่คนไทย
แล้วก็ฉากนั่งเรือที่ตลาดน้ำอำภาวารวมไปถึงฉากบนเรือที่พัทยาฉากเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ
แต่ว่าไปเพิ่มลายเพลงของเก่งทัชยะแล้วก็ฟิล์มบงกฎเข้าไปแทนนั่นเองครับ
นอกจากนี้แหล่งท่องเที่ยวที่พัทยาจังหวัดชนบุรีจะหายไปบางส่วนด้วยนะครับจะเหลือเพียงตลาดน้ำสี่ภาค
และที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ก็จะหายไปด้วย เนื่องจากว่าก็มีฉากขี่ม้าการเล่นว่าวนะครับ
โดยหลังจากโพสต์ลงเฟซบุ๊กก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็ชื่นชมในการแก้ไขครั้งนี้ว่ายังคงน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวเป็นคราวมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงมีการวิภาควิจารณ์อยู่
แล้วก็เป็นการน้อมรับเรื่องของการแก้ไขตามคำที่มีการออกมาวิภาควิจารณ์กันนะครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นกระแสที่สบายใจกันทุกฝ่ายนะคะ